ท่านเจ้าวาดขันติไม่อยู่แล้ว ขันติไม่อยู่แล้วไปโรงพยาบาล ค่ะ
ไปเจอหมอพูดไม่ดีพูดไม่ดีแล้วอีท่าไหนไม่รู้คุณผู้ชมครับ
ไปโยนย่ามพระลงพื้นท่านบอกมาขอคำมานะมาขอคำมา
แล้วก็ปรับปรุงการให้บริการให้มันดีกว่านี้
คุณผู้ชมครับพระประทีปทันตะจิตโตท่านเจ้าอาวาสวัดแปดอ้อม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
หมอใหม่ประจำห้องสามที่โรงพยาบาลโพทะเลพูดจาไม่ดี
ไล่พระออกมาจากห้องแถมยังโยนย่ามพระออกมาข้างนอก
เรียนมาสูงเสียเปล่าทีมข่าวไปตรวจสอบครับ
ไปเจอพระประทีพฮะท่านก็เล่าให้ฟังบอกท่านไปตรวจเป็นความดันสูง
ตามนัดเนี่ยบ่ายวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ท่านจึงออกไปรับโทรศัพท์ข้างนอกนะครับนอกห้องตรวจ
ท่านก็ยืนรอแต่เหลือไปเห็นเหลือไปเห็นนะครับนะฮะว่าย่ามเนี่ย
วางอยู่กับพื้นก็เลยเข้าไปหยิบย่ามแล้วก็เดินเข้าไปในห้องตรวจนะครับ
เพื่อจะหยิบใบนัดรอเรียกใหม่แต่กลับถูกต่อว่า
ด้วยคำพูดที่ใส่อารมณ์บอกว่าเข้ามาทำไมยังไม่ถึงคิว
รอเรียกคิวใหม่ออกไปข้างนอกโน่น
จึงนำเรื่องนี้มาโพสต์นะครับเพื่อให้โรงพยาบาลปรับปรุงการให้บริการครับ
ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขอจับไอ้ขอบัตรไอ้ใบนัดให้ฉันก่อนนะฉันเขาฉันจะหยิบปั๊บ
เขาก็ว่าฉันว่าเข้ามาทำไมเขาว่าอย่างนี้ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวถึงคิว
เดี๋ยวฉันไอ้ผมจะเรียกว่าอย่างนั้นก็เลยบอกออกไปโน่นไปรอข้างนอกโน่น
นี่ฉันก็เลยเดินออกมา เอ๊ะทำไม ฉันก็มาคิดว่าคุณโยมหมอหมอใหญ่นะ
ก็เลยทำไมอะเขาใช้คำพูดไม่ถูกต้องและย่ามฉันเนี่ยย่ามพระ
ไม่น่าจะเอาออกมาวางไว้ข้างนอกอย่างนั้นวางไว้ทางเดิน
จริงแล้วย่ามฉันอยู่ในห้องที่หมอในห้องหมอใหญ่นั่นแหละ
แต่หมอใหญ่เอาฉันออกมาได้ยังไงแต่นี้จะนิมนต์ฉันว่า
ให้ฉันเนี่ยเออหลวงตาหรืออาจารย์เนี่ยอ่าหวานถือย่ามนะ
ผมจะได้เลือกเรียกโยมคนใหม่เข้ามาแทนอาจารย์ก่อน
เราต้องฟังความโรงพยาบาลเขาด้วยโรงพยาบาลชี้แจงบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน
แพทย์ผู้ตรวจเนี่ยนะครับหยิบย่ามจากเก้าอี้มาวางที่พื้น
จริงไม่ได้โยนเนื่องจากมีคนไข้เนี่ย
นั่งรถเข็นเข้ามาตรวจจึงต้องหยิบย่ามหลบให้คนไข้นั่ง
ส่วนเรื่องถ้อยคำที่กระทบกระทั่งกับคนไข้โรงพยาบาลยินดีปรับปรุง
จากนี้จะจัดที่นั่งสำหรับพระนะครับพระสงฆ์น่ะ
โดยเฉพาะเลยเพื่ออำนวยความสะดวก